มีคุณแม่ที่เป็นแบบนางเอกซุปตาดังหลายคนเลยคุณผู้ชม
ต้องบอกว่ามีลูกเต้าแบบโตกันแล้วหลายคนนะคะ
แต่ความสวยเนี่ยยังสตาร์ฟไว้เหมือนเดิมเลยล่ะค่ะ
วันนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐจะพาไปชมค่ะ
ความงามที่บอกว่า สี่สิบ ยังแจ๋วค่ะ นี่เลย

เลขหลักสี่เลยหลักสี่มาแล้วหนึ่งปีนะคะ
แต่บอกเลยนะคะว่าความหน้าเด็กของแม่แอฟนั้น
อย่างภาพล่าสุดนะคะแม่แอฟเขาโชว์ความสวยใสเอาไว้เนี่ยคุณผู้ชมลุกเกาหลีเลย
นะคะว่าทายอายุกันไม่ถูกแน่นอนค่ะและที่เห็นว่าแม่แอฟเขาคงความเด็กไว้แบบนี้ค่ะ
ก็ต้องแจกความสดใสให้กับน้องปีใหม่
คือโตทันกันแล้วอะค่ะตอนนี้โตขึ้นทุกวันนะคะ
แถมยังฉายแววเป็นซุปตารุ่นจิ๋วคุณแม่ก็ต้องเลยต้อง

เพจนึงเขาเอารูปแม่แอฟไปแชร์นะแล้วก็เห็นแซวไว้บอกว่าอย่างกับน้องเฟรชชี่ปีหนึ่งมา เด็กมากจริงๆคุณผู้ชมขาไปต่ออีกคุณแม่หน้าเด็กอีก จริง คุณหน้าเด็กมากอะ
คุณแม่เมปฏิดาค่ะนี่ถ้าจะให้ทายอายุคือทายไม่ถูกแน่นอนเอาจริงแม่เมย์นี่นะคะเขาเลยหลักสี่มาแล้วประมาณหกปี ผู้หญิงสี่สิบหกถ้าพูดให้ดูตกใจอีกอีกสี่ปีห้าสิบอะเออนะคะนี่เพิ่งจัดงานฉลองวันคล้ายวัน ค่ะ
มาหมาดสัปดาห์ที่แล้วนี่เองคุณผู้ชมแล้วให้ดูความสวยใสของแม่เมย์คือสวยจริง
สวยเหมือนสตาร์ฟเอาไว้เลยแล้วก็รู้เลยนะคะว่าน้องมายูเนี่ยสวยได้ใครสวยได้แม่ไง
ถ้าบอกว่าเป็นพี่น้องกันหลายคนบอกว่าก็เชื่ออยู่นะพี่สาวคนโตอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ
ตัวติดกันตลอดช่วงนี้แถมยังรักสวยรักงามเหมือนกันซะด้วยค่ะ
เรียกได้ว่าสวยเป๊ะทั้งคุณแม่ทั้งคุณลูกโดยเฉพาะคุณแม่เมนี่นะคะ
หน้าเด็กกระชากใจกระชากวัยแบบสุดค่ะ
จริงเมื่อกี้ตกใจเชอรี่บอกอีกสี่ปี
จะห้าสิบอะคิดดูหน้าตาได้ขนาดนี้นะ
ปิดท้ายกันที่คุณแม่อ้อมพิยดาค่ะ
ล่าสุดนี่ตัดผมสั้นย้อนวัยสาวกันไปเลย
คือได้มากนะคือต้องบอกว่าแม่อ้อมเนี่ยดูแลตัวเองดีมาก
เพราะว่าต้องฟิตไว้ทำกิจกรรมกับลูกสาว
คือลูกสาวเนี่ยชอบดำน้ำมีช่วงที่ได้หยุดพักผ่อนเมื่อไหร่

แล้วดูหุ่นนะสวดทรงองค์เอวโอ้โหดี
น้องนาวานี่เตรียมจะโตทันแล้วนะคะสูงจะเท่าคุณแม่แล้วนะจ๊ะ
แต่คุณแม่เนี่ยยังมีซิกแพคอยู่เลยคุณผู้ชมดูที่หน้าจอสิ
โอ้นะเนี่ยวัยสี่สิบกรัฐทั้งนั้นเลยอะ
จริงสตาร์ฟยังไงนะคะพวกเราต้องไปนอนแช่ฟอร์มาลีนหรือเปล่าเนาะ
แซวเล่นอันนี้แซวตัวเองเล่นนะคะดูแลตัวเองค่ะ